งานนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้าแล้วปีใหม่ล่ะ

จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องเป็นคุณพ่อของเขา
สงกรานเตชะนรงค์นะคะก็ไม่พลาดที่จะรับหน้าที่คอยดูแลลูกสาวสุดน่ารัก
เวลาที่คุณแม่เขาเดินทางไปต่างประเทศ
แบบว่าไม่ขาดตกบกพร่องเอาเลยอะซึ่งก็มักจะได้เห็นภาพไอจีส่วนตัวที่คุณพ่อมักจะชอบโพสต์ลงโซเชียลตลอดเวลา
จากเหล่าชาวเน็ตจะเข้ามาแห่ชื่นชมความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวแล้ว
อีกหนึ่งจุดโฟกัสเนี่ยที่นอกจากเราโฟกัสความน่ารักของน้องปีแล้วนะ
ซึ่งวันก่อนเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนของเรา ไปดูมาเหรอ?
ใช่ถูกค่ะพี่แจ๊คเนี่ยมีโอกาสตลอด
ได้เดินทางไปเจอไปเจอกับหนุ่มเนื้อเน้นแบบนี้ตลอด
แล้วก็มีโอกาสได้ไปที่เขาใหญ่ไปโบนันซ่า

การขายของไหมคะเรียกแขกเพราะว่ามันเวลาน้ำมันลู่ผิวนะคะ
ก็ขนาดนั้นเลยเรียกได้ด้วยโอ้โฮสาธุ
จริง ๆ เรื่อง body เนี่ยเราพอใจหรือยังคะหรือว่าต้องแข็งแรงกว่านี้?
สมบูรณ์ไม่ได้แค่แบบว่าบึกหรืออะไรอย่างเดียว
แต่ว่าอยากให้หัวใจทุกอย่างพักผ่อนออกกำลังกาย
โอ้โห ยังยังยังไม่กล้าครับหุ่นยังไม่ดี

อ๋อ เข้าใจเหตุผลยังรู้ยัง ลูกสาวกำลังโต
ก็เลยทำตัวให้มันแบบกล้ามใหญ่หน่อยเผื่อหนุ่มเข้ามาไง
คือเอาไว้หลอกตานุ่มไงแบบว่าใครจะมาจีบลูกสาวดู

เอะอะมาจีบมั่วไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะคะ

เข้ากับหน้าพี่แจ๊คอะคุณ
จริงแล้วครอบครัวนี้ก็น่ารักดีก็ติดตามความน่ารักกันได้นะคะ